คุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
นักเรียนพร้อมนะคะเดี๋ยวกิจกรรมเราจะเริ่มเดี๋ยวรอครูสักครู่นะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพบกับคุณผู้ชมในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
วันนี้ตรงกับวันประถมศึกษาแห่งชาติซึ่งก็ตรงกับวันคล้าย
วันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกกันด้วย
หลายโรงเรียนก็น่าจะมีกิจกรรมแล้วก็นิทัศกาล
ที่สะท้อนถึงวิวัฒนาการของการประถมศึกษาด้วย
พูดถึงเรื่องของการศึกษาเนี่ยคุณผู้ชมเราก็ต้องศึกษาเรื่องพยากรอากาศเหมือนกัน
นะคะเพราะว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา
ต้องเตือนกันแบบนี้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
สภาพอากาศจะค่อนข้างแตกต่างกันระหว่างตอนบนและตอนล่างของประเทศ
มาดูกันก่อนนะคะเรื่องของอุณหภูมิรายภาคนะคะ
ภาพรวมแล้วเนี่ยภาคเหนือนะคะจะมีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยเนี่ยอุณหภูมิลดลงไปต่ำสุดถึงหกองศาเซลเซียสเลย
นะคะนั่นก็คือบริเวณดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ส่วนทางตอนใต้นะคะคุณผู้ชมวันนี้เตรียมรับมือเรื่องฝนตกหนัก
หนักถึงขั้นว่าเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเลย
ปัจจัยอะไรคะคุณผู้ชมก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งนะคะ
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
ก็เลยทำให้ทางตอนบนของประเทศโดยเฉพาะเหนือและอีสานเนี่ยหนาว
ขณะที่ภาคใต้นะคะยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
มีกำลังแรงมากขึ้นประกอบกับมวลอากาศเย็นมันกดลงมาเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยทำให้ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือดี
ใครที่อยู่ตอนบนของประเทศภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน
แล้วก็ภาคเหนือเตรียมเสื้อกระหนาวเอาไว้เลย
แต่ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะ
ฝนฟ้าขนองตกมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะแถบจังหวัดสุราชธานีลงมาเนี่ยนะคะ
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง

ส่วนพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เช้านี้หมอกบางในตอนเช้าแล้วก็มีเมฆบางส่วน
แต่ถ้าเกิดคล้อยบ่ายไปแล้วคุณผู้ชม
ฟ้าโปร่งอากาศร้อนนะคะ
จะเป็นร้อนแห้งแสบผิวยังไงก็อย่าลืมทาครีมกันแดด

แล้วก็อย่าลืมพกเสื้อกันหนาวเอาไว้ด้วยละกันนะคะ
วันนี้ดิฉันไปดูกิจกรรมของเด็กกันก่อนนะคะ

ยังมีความสุขต้อนรับต้นสัปดาห์ด้วย
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอาเลยค่ะเด็กจัดไป